เอามาดูเรื่องของเหตุการณ์บนท้องถนน

นี้สมัยนี้กล้องมันเยอะคลิปมันเยอะ

กรณีนี้ก็มีเรื่องของคนขับรถตู้โดยสาร

รถตู้เนี่ยไปปาดเขาจนล้มนะฮะ

ก็เลยต้องมีการถามไทยกัน
วิวาทะกันว่าโอ้โหทำไมทำแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะผู้คนต้องมาห้ามทับห้ามศึกกัน
เสื้อสีฟ้านี่คนขี่รถจักรยานยนต์
เสื้อสีชมพูผู้หญิงที่นั่งกองอยู่กับพื้นถนนเนี่ย

นสาวที่นั่งรถจักรยานยนต์มาด้วย
เสื้อสีเทาครีมเนี่ยนะฮะ
ที่เอามือค้ำคอเขาเนี่ยคนขับรถตู้โดยสาร

ที่เหลือก็คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์มาช่วยกันห้ามศึกนะครับ
ผู้ที่โพสต์คลิปเอาไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ระหว่างคนขับรถตู้โดยสาร
สาเหตุจากการปาดหน้ากันบนถนนบางนาตราด
พร้อมกับระบุว่าเสื้อฟ้าแฟนผู้หญิงบาดเจ็บ
ส่วนรถตู้ก็ถืออาวุธมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนถึงสะพานลอยตรงข้ามมหาวิทยาลัยหัวเฉียว
รถจักรยานยนต์ขี่มาตามปกติ
รถตู้โดยสารปาดหน้าจักรยานยนต์ล้ม
มีคนบาดเจ็บหนึ่งคนแล้วก็มีปากเสียงกัน
แต่คนขับรถตู้ชักอาวุธคือไม้เบสบอลออกมาด้วย
ดีนะที่ชาวบ้านแถวนั้นมาห้ามเอาไว้ก่อน
นี่ฮะ โอ้โหนะครับคือถ้าไม่มีคนห้ามนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะ
อย่างเช่นรถตู้นักเลงเจอบ่อยมาก
บางคนยังมีด่าและตะคอกผู้โดยสารด้วย
อ้าวรถตู้ดีก็ซวยอีกแล้วนะครับ
รถตู้ทุกวันนี้ขับอันตรายน่ากลัว
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้คนขับรถตู้แต่งตัวแบบนี้ก็ได้เหรอ

ขาสั้นเสื้อยืดรองเท้าแตะอะไรอย่างนี้
รถตู้โดยสารเขาต้องมีกฎระเบียบใช่ไหม
รถตู้โดยสารสามารถพกพาอาวุธได้ด้วยเหรอ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังนายสุกรีจารุภูมินะครับ
ซึ่งเป็นผู้มนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
ท่านก็บอกว่าจากการตรวจสอบคลิปในเบื้องต้น
เป็นรถตู้โดยสารปรับอากาศร่วมบริการสายบางนาเคหะบางพลี
เดี๋ยวจะตรวจสอบเชิงลึกต่อไปว่ารถตู้คันนี้ขับรถปาดหน้ารถจักรยานยนต์จริงหรือไม่
ถ้าพบว่าขับรถปาดหน้าเขาก่อนจริงก็จะมีความผิดนะครับ
โทษฐานก็ปรับไม่เกินห้าพันบาทนะฮะ
ส่วนเรื่องการพกพาอาวุธซึ่งเป็นไม้เบสบอลแล้วไปขู่ทำร้ายเขา

รถตู้โดยสารที่พกพาอาวุธเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้นะฮะแล้วไปทำร้ายเขาแบบนี้ถือว่าเป็นคดีอาญา
ผู้ที่ถูกคมคู่สามารถไปแจ้งความได้กับตำรวจสอนอในพื้นที่
นี่รถตู้โดยสารสาธารณะด้วยนะแล้วแต่งตัวแบบนี้นะแล้วพกอาวุธเอาไว้ด้วย